เสร็จรวมต้นรวมดอกทั้งหมดเนี่ยเป็นสามพันหก อ่าจ่ายไปเสร็จปุ๊บมีอยู่วันหนึ่ง
ขาดจ่ายไปหนึ่งวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท วันเดียวเขามาถึงบ้านทั้งตบทั้งตีทั้งกระทืบปางตาย เหตุผลคือไม่ยอมจ่ายรายวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท วันเดียวเองนะ จัง ร้อยห้าสิบบาทเกือบตาย
เกือบตายคุณผู้ชมเป็นหนี้เป็นสินเขาก็ถูกเขากระทืบแบบนี้อีกนะฮะ

ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยชื่อว่าคุณลูกนก
นี่นะครับนางสาวดวงฤดีไอยราอายุสี่สิบสองปี
ไปแจ้งความที่สพพังงาถูกทำร้าย
ตอนนั้นอยู่ในร้านเสริมสวยอยู่ที่บ้านเลขที่สี่สิบ
ถนนเจริญราชตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงา
จนบาดเจ็บนะฮะเหตุการณ์มันเกิดสองทุ่มของสิบสี่ตุลาคมนะครับ
มีผู้หญิงสองคนเข้ามาทำร้ายคนทำร้ายเป็นผู้หญิงด้วยนะ
คนที่มาทวงหนี้เป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ
เออเพราะว่าเธอเนี่ยไปยืมเงินเข้ามาไปกู้เงินมาสามพันแต่
มีข้อตกลงคือต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยแต่ดอกเบี้ยต้องจ่ายรายวัน
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสี่ วันจะรวมเป็นเงินต้นและเงินดอกทั้งหมดเป็น สามพันหกร้อย บาท
หลังจากจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยมาจำนวนกว่าสิบวันจนกระทั่งสิบสี่ตุลาคม
ไม่ได้จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพบว่าฝ่ายผู้กู้
ลงข้อความคือส่งไลน์มาครับแล้วก็ลงนี่ในเฟซบุ๊คด้วย
ในเฟซบุ๊กนะฮะลักษณะไม่พอใจจากนั้นช่วงเวลาก็เกิดเหตุเนี่ย
คนที่มาทวงหนี้ผู้หญิงสองคนเนี่ยบุกเข้ามาที่ร้านเสริมสวย
ตอนนั้นตัวเองกำลังจะโอนเงินผ่านมือถือให้กับคนที่เขายืมเงินมาพอดี
แต่ถูกผู้หญิงสองคนนี้ไปรุมทำร้าย
กระชากผมตบตีใช้เท้ากระทืบตามร่างกายจนบาดเจ็บนะฮะ
โดยการกระชากผม แล้วก็มีการตอบโต้กันก็กระชากผมในร้านอยู่พักนึง
ประมาณสิบนาทีเขาก็กลับไปบ้านไปพาพ่อพาแม่มา
แล้วทีนี้ก็แม่ก็มาถึงก็ไม่พูดอะไรก็บุกเข้าไปในบ้าน
แล้วก็รุม กระชากหัวทั้งสองคน
แล้วก็เกิดการชุลมุนขึ้นเขาก็ใช้เท้าเหยียบหน้าอก
แล้วลูกสาวก็ใช้มือกระชาก ทืบทืบทืบกันรุมรุมรุมทำร้าย
คนที่มาทวงหนี้เป็นแม่กับลูกกัน
ก็ถูกทำร้ายจริงมีร่องรอยการขีดขวนฟกช้ำ
จากนั้นก็ให้ผู้เสียหายกลับไปบ้านก่อนแล้วก็รอฟังผลการตรวจ
แล้วก็เอาไปสอบสวนทางกฎหมายต่อไป
วันเดียวกันนะฮะผู้เสียหายไปแจ้งความต่อที่ศูนย์ดำรงธรรมพังงาครับให้ตรวจสอบ
เพราะว่าถูกข่มขู่ทำร้ายร่างกายมีการไปขู่ในเฟซบุ๊กด้วย
จากที่บุคคลที่เขาปล่อยเงินกู้มาให้เธอ
เพราะว่ามีพฤติกรรมที่เป็นอันตราย
พฤติกรรมแบบนี้มันคือปล่อยเงินกู้แล้วดอกเบี้ยมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ดอกเบี้ยมันก็แพงวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ
ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมเองก็จะสืบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
ยังไงก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองด้วย
เพราะว่าพอเป็นข่าวเป็นข่าวไปแน่นอนเจ้าหนี้เขาก็ต้องแบบขุนเครื่องเป็นธรรมดา